ว่าราชการอุบลราชธานีเนี่ยพร้อม บอกว่าพร้อมที่จะรับมือระดับน้ำในแม่น้ำมูล
และขอชี้แจงเรื่องของมวลน้ำก้อนใหญ่
ว่าตกลงเป็นมวลน้ำเดิมหรือมวลน้ำใหม่นะครับ
ดังนั้นติดตามการรายงานได้จากคุณสิรินทิพย์ครีบเขียวนะครับ
มีรายงานมาจากที่จังหวัดอุบลราชธานีครับเชิญครับ
สะพานเสรีประชาธิปไตยอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ซึ่งตอนนี้นะคะก็วัดระดับน้ำอยู่ที่ สิบ เมตร เก้าสิบเจ็ด เซนติเมตร
ซึ่งส่งตัวมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะ
หลังมีกระแสข่าวว่าในวันนี้นะคะจังหวัดอุบลราชธานี
สะพานเสรีประชาธิปไตยสูงสุดอยู่ที่ ห้าพันสามร้อยถึงห้าพันห้าร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
และทำให้ประชาชนแตกตื่นกังวล ส่งผลให้นายสฤษดิ์วิทูลผู้ว่า
ราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้ออกมาอธิบายว่า
อัตราการไหลของน้ำมูลที่จะไหลผ่านจากเดิม สี่พันห้าร้อย ถึง สี่พันแปดร้อย ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
คือน้ำที่สะสมไว้แล้วและได้คำนวณมาตั้งแต่วันจันทร์
จากนั้นนะคะก็หลากลงสู่แม่น้ำมูลมาตลอดหลายวันที่ผ่านมา
ซึ่งค่อยไหลลงผ่านแม่น้ำโขงไปแล้วบางส่วน
และที่จะเพิ่มขึ้นนะคะก็จะประมาณ แปดร้อยถึงหนึ่งพัน ลูกบาศก์เมตรต่อวินาที
แต่การไหลของน้ำนะคะก็จะค่อยไหลลงมาเช่นกัน
ไม่ได้ไหลแบบที่หลายคนเข้าใจแต่อย่างไรก็ดีนะคะ
ก็ยังคงเฝ้าระวังอย่างใกล้ชิดเพราะเกรงว่าจะมีมวลน้ำหลากสะสมเข้าพื้นที่ได้
เนื่องจากจังหวัดอุบลราชธานีเป็นพื้นที่ราบรุ่ม
และเป็นจุดแม่น้ำหลายสายมาบรรจบกัน
ก็อยู่ที่สิบเมตรเก้าสิบเจ็ดเซนติเมตรทรงตัวมาตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมา
แต่จะขึ้นจากเมื่อคืนเล็กน้อยหลังจากที่ช่วงกลางดึกได้เกิดฝนตกลงมาซ้ำอีก
ทำให้บริเวณหน้าโรงพยาบาลสรรพสิทธิประสงค์นะคะ
มีน้ำท่วมขังรอการระบายซึ่งเหตุการณ์เช่นนี้ก็เกิดขึ้นเป็นประจำ
แต่ตอนนี้นะคะก็กลับเข้าสู่ภาวะปกติ
อย่างไรก็ดีนะคะทางโรงพยาบาลได้นำกระสอบทรายเตรียมป้องกันน้ำท่วมที่อาจเกิดขึ้นได้
และมีเรือไว้บริการต่อเนื่อง
นอกจากนี้นะคะ ทีมข่าวได้ไปที่ชุมชนวัดท่ากกแฮ ตำบลแจละแม อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี
ซึ่งก็อยู่ติดกับแม่น้ำมูล ก็ได้พบกับบ้านเรือนกว่า หนึ่งร้อย หลังคาเรือนได้ถูกน้ำท่วมจนหมด
เช่นเดียวกับวัดท่ากกแฮซึ่งมีพระสงฆ์สามเณรจำนวนกว่าสิบรูป
ต้องย้ายไปจำวัดที่ชั้นสองของสาราการเปลี่ยนที่กำลังก่อสร้าง
หลังจากแม่น้ำมูลได้ไหลเข้าท่วมวัดมานานเกือบหนึ่งสัปดาห์
และต้องพายเรือออกมาบินทบาทด้านนอกรวมถึงพิพิธภัณฑ์ไม้โบราณ
ซึ่งเป็นที่เก็บไม้ตะเคียนอายุกว่า หนึ่งพัน ปี และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชาวบ้านนับถือ
คาดว่ามูลค่าความเสียหายครั้งนี้กว่า สอง ล้านบาทค่ะ
ก็อยู่กันลำบาก บิณฑบาตเรานั่งเรือออกมาบิณฑบาตรับจากพี่น้องประชาชนผู้ประสบภัยน้ำท่วมด้วย
แล้วก็ประชาชนทั่วไปที่มาใส่บาตร แต่เราก็เดินลุยน้ำมาบางส่วนจ้ะ
แต่คาดการณ์ว่าเฉพาะความเสียหายที่ที่ก่อสร้างไปแล้วนี่
ที่เราจะต้องซ่อมแซมไม่น้อยกว่า ไม่น้อยกว่าสองล้านบาท
เพราะว่าบางบางส่วนก็ชำรุด อย่างประตูหน้าต่างที่เป็นไม้เป็นอะไรนี่ชำรุดไปทั้งหมดเลยจ้ะ
สำหรับจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ตอนนี้ก็ได้ติดตั้งเครื่องผลักดันน้ำเพิ่มเติมอีก เก้าสิบ เครื่อง
ซึ่งติดอยู่ที่บริเวณจุดสะพานข้ามแม่น้ำมูลอำเภอพิบูลมังสาหารและอำเภอโขงเจียม
รวมแล้วตอนนี้นะคะมีอยู่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เครื่อง เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการระบายของน้ำลงสู่แม่น้ำโขงค่ะ
ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับประชาชนนะคะที่ต้องการเดินทางจากอำเภอเมืองไปยังอำเภอวารินชำราบ หรือจากอำเภอวารินชำราบมายังอำ
ซึ่งตอนนี้ได้ถูกน้ำท่วมหมดแล้วแต่การเดินทางนั้นนะคะก็ยังมีรถทหารคอยอำนวยความสะดวกค่ะ
สิรินทิพย์คลีบเขียวรายงานจากอำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
นะครับทางจังหวัดก็พยายามที่จะดูแลป้องกันระดับน้ำให้เต็มที่

ว่าทางหน่วยงานราชการดูแลไม่ทั่วถึงหรือเปล่า

บอกว่าเพราะว่าจำนวนของเจ้าหน้าที่ไม่เพียงพอ
แต่พยายามจะทำทุกวิถีทางในการดูแล
แล้วบอกว่าไม่ใช่ว่าปีนี้จะท่วมหนักกว่าปีก่อน
คือมันท่วมมาแบบนี้เพราะเป็นปลายน้ำก่อนออกแม่น้ำโขงนะครับ